คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เราได้เห็นชมหน้าค่าตา
คณะรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่มีรายชื่อโปรดกล้าวลงมาแน่นอนนะคะ

แต่มีข้อกังวลตามมาโดยเฉพาะเรื่องของคุณสมบัติ
รัฐมนตรีบางคนที่อาจจะยังมีเรื่องของคดีความ
แล้วก็มณฑินอยู่ นั่นก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า ใช่
เมื่อวานนี้อาจารย์วิศนุเครืองามก็บอกไปแล้วนี่
ว่ากรณีที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
มีการต้องโทษคดียาเสพติดตอนที่อยู่ออสเตรเลียตั้งแต่ปีสามหก
อาจารย์วิศนุบอกว่านั่นเป็นสารของออสเตรเลียตัดสิน
เรายึดสารไทยสารออสเตรเลียไม่เกี่ยว
อาจารย์บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเรื่องของคุณสมบัติ
รัฐมนตรี วันนี้เราก็พยายามตามต่อเรื่องนี้แล้วค่ะ
ถามอาจารย์วิศนุอีกครั้งหนึ่งจริงหรือไม่คะท่าน
ที่ว่าไปต้องคดีในต่างประเทศ
แล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรี

อาจารย์วิศนุย้ำชัด ค่ะบอกว่าคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้ามมีอยู่
ข้อกฎหมายกับเรื่องความเหมาะสมเป็นคนละเรื่องกัน
แล้วถามว่าฝ่ายค้านเขาจะมีการยื่นยติ
ตรวจสอบจริยธรรมของรัฐมนตรีบางคน
อาจารย์วิศนุบอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของฝ่ายค้าน

แต่ถ้าหากดูจากลักษณะต้องห้ามและคุณสมบัติแล้ว
ถือว่าไม่ขัดต่อกฎหมาย
ยกตัวอย่างเหมือนเช่นของกรณี
คุณอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อันนี้ก็สามารถเป็นได้ไม่ได้ขัดต่อบทกฎหมาย
ทีนี้ เนี่ย อาจารย์วิษณุ ยื่นเผือกร้องไปให้เผือก ร้อน ไปให้นายก รัฐมนตรี ก็ ร้อยหนึ่งนี่เป็นเรื่องของการพ้น มันต้องไล่ไปดูตั้งแต่ตอนต้นน่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์วิศนุบอกว่า
คนที่จะชี้ขาดก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอก ประยุทธ์ จันโอชา มันอยู่ในมาตราร้อยหกสิบ ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมันมัน
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ ค่ะคุณผู้ชมจำได้ใช่ ไหมคะว่ามันก็ไม่ได้กระทบกับร้อยสิบ ส่วนควา
ขั้นตอนก่อนที่จะมีการเสนอรายชื่อรัฐมนตรี
ของแต่ละพักการเมืองที่เป็นพักร่วมรัฐบาล
มีอยู่ขั้นตอนหนึ่งที่มีการตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติก็อยู่ที่ไหน

อาจารย์วิศนุบอกว่า ขั้นตอนนั้น มันก็ผ่าน ไปแล้วในในชั้นเจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจครับ
ก็ยื่น ไปแล้วว่า ใคร มีคดี ความอะไร ที่มันยังคง ค้างๆอยู่ปรากฏ ตรงนั้นไม่ได้ แต่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ก็ ต้องเคลียร์กัน

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี
ที่จะต้องชี้ขาดแต่เอาก็ชี้ขาดไปแล้วนี่

หลังจากนี้สิ่งที่ต้องทำคือถวายสัตว์ปฏิญาณตน
และนำคณะรัฐมนตรีทั้งหมด สามสิบหก คนแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำมันผ่านไปแล้วนะคะ

จากที่จะถามอาจารย์วิศนุเครืองามแล้ว
นักข่าวก็ต้องไปถามรัฐมนตรีหลายคน
เกี่ยวกับความคิดเห็นถึงรัฐมนตรีคนอื่น
ไปพูดคุยกับนายจุลินลักษณะวิสิตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับกรณีการวิพากษ์วิจารณ์
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย
คือคุณจุรินไม่ได้วิจารณ์โดยตรงนะแต่ให้ความคิดเห็นแบบนี้
บอกว่าเมื่อเข้าบริหารราชการแผ่นดิน
ทุกคนมีหน้าที่บริหารด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
นายกรัฐมนตรีต้องกำกับดูแลให้เป็นไปตามนั้น
ส่วนเรื่องคุณสมบัติก็ต้องว่ากันไปตามรัฐธรรมนูล
ดังนั้นการทำหน้าที่จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง
หากทุกคนตั้งใจทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประชาชน
จนสามารถเป็นที่ยอมรับได้

ไปถามอีกหนึ่งคนแล้วกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณพุทธิพงศ์ปุณกัน
เกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติของคอรมอว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
คุณพุทธิพงศ์แสดงความคิดเห็นแบบนี้นะคะ
บอกว่าคอรมอทุกคนผ่านการตรวจคุณสมบัติเบื้องต้นทั้งหมดแล้ว

เอกสารให้นายกรัฐมนตรีไปแล้ว
ระบุไปแล้วว่าใครยังมีคดีข้างค้างอะไร
ก็ผ่านการตรวจสอบแล้วไงรวมถึงตัวเองด้วย
คุณพุทธิพงศ์ตอนนี้อยู่ระหว่างการต่อสู้คดีนะคะ
เกี่ยวกับการชุมนุมของกปปศในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
และขัดขวางการเลือกตั้ง
คุณพุทธิพงศ์บอกแบบนี้เพิ่มเติม
บอกอยากจะให้เชื่อในการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี
และขอให้โอกาสแต่ละคนพิสูจน์เรื่องของการทำงานหลังจากนี้ไปจะดีกว่านะคะ

ผมคิดว่าวันนี้เราต้องยอมรับการตรวจสอบ
นี่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ
การตรวจสอบในปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าสวยงามนะครับตามระบอบประชาธิปไตย
ทุกคนใครก็ตามที่เข้ามาบริหารหรือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
การตรวจสอบการทำงานในทุกเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญ

แต่เมื่อมีการตรวจสอบแล้วมีการอธิบาย
ก็ต้องยอมรับในการตรวจสอบและการอธิบายของแต่ละฝ่าย
นะครับเพราะในเรื่องการตรวจสอบผมไม่ได้กังวลนะฮะ

แต่เอาล่ะแน่นอนนะคะว่าสิ่งที่ยังคงเป็นคำถามข้างค้างใจสื่ออย่างเราและประชาชน
นั่นก็คือเรื่องของคดีความในอดีตของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ตอนนี้ได้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะคะ ค่ะ
เมื่อวานอาจารย์วิศนุก็ยืนยัน
วันนี้ก็ยังนอนยันเหมือนเดิมว่ามันไม่เกี่ยวกัน
คดีความในอดีตที่มันเกี่ยวข้องสารต่างประเทศตัดสิน

แล้วมีการยกกรณีกรณีที่ศาลตัดสินมีสอสอคนหนึ่งอดีตสอสอ

แล้วตอนนั้นสารตัดสินก็ไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติของความเป็นสอสอ
อาจารย์วิศนุแบบนี้ทีนี้วันนี้ค่ะเราก็ไปถามเจ้าตัว
วันนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็คือร้อยเอกธรรมนัฐ

ที่อดีตท่านเคยไปติดคุกในประเทศออสเตรเลีย

วันนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัฐผู้กองธรรมนัฐบอกชัดเจน

ผมเคยติดคุกที่ออสเตรเลียจริง
ตอนนั้นสักประมาณแปดเดือน
แต่คุณเชื่อไหมร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่า
เรื่องนี้มันเป็นตราบาปมันเป็นเรื่องโอละพ่อมาก
คือท่านยืนยันเลยนะคะร้อยเอกธรรมนัฐยืนยันบอกว่า

ผมไม่เคยขนยาเสพติดไปออสเตรเลีย
ผมไม่เคยเป็นผู้ผลิตยาเสพติดในออสเตรเลีย
ผมไม่เคยมีการส่งออกนำเข้าจำหน่าย
ผมไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ถามว่าอ้าวแล้วท่านไปติดคุกได้ไง
ย้อนให้เราฟังแบบนี้นะคะบอกว่าย้อนกลับไป
สักประมาณปีเมษาสองพัน
ตอนนั้นติดยศคือร้อยโท

ท่านบอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นตำรวจ
หน่วยปราบปรามยาเสพติดของสถานทูตสหรัฐอเมริกา
ไปเที่ยวที่ซิดนี่ออสเตรเลีย
ตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวซิดนี่ค่ะ
ก็ผ่านการตรวจกระเป๋าที่สนามบินตามปกติ
ก็ไม่มีอะไรสามารถเดินทางเข้าไปในประเทศเขาได้

แต่ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าผมพลาดเอง
เพราะว่าตอนที่ไปที่ที่พักเนี่ยนะ

ไปที่โรงพักบอกว่ามียาเสพติดในครอบครอง
ถูกควบคุมตัวแล้วแยกการควบคุมตัว
คือตอนนั้นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาก็ปฏิเสธ
แล้วตอนนั้นของกลางก็ไม่มีด้วยค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นตำรวจออสเตรเลีย
ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ค้ายาเสพติดผลิตยาเสพติดนำเข้ายาเสพติด

ไม่ได้มีคดีเหล่านี้เลยสำหรับตัวเขา

ข้อหาในบ้านเราแบบนี้ไม่มี รู้เห็นเป็นใจ
เขาบอกว่าไม่มีจะเทียบเคียงรู้เห็นเป็นใจไม่ได้
ข้อหานี้ก็คือรู้ว่าทำอะไรกัน
ถือว่าโทษของเขาเบามากแต่บ้านเราไม่มี
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าถ้าเทียบเคียงให้เห็นภาพ
ก็คือละหูโทษเป็นโทษที่เบามากสำหรับบ้านเรา
ซึ่งตอนนั้นผมเองถูกกันไว้เป็นพยาน
โดยเจ้าหน้าที่รัฐและรอการตัดสิน
ผมไม่ได้เป็นผู้ต้องโทษในคดีผลิตจำหน่ายส่งออก
และค้ายาเสพติดผมถูกกันไว้เป็นพยาน
ผมติดคุกแปดเดือนก็จริงแต่ถูกกันไว้เป็นพยาน
รออยู่ในคุกเขาบอกแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องโอละพ่อแล้วก็ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นมณฑิน
แต่แค่เป็นตราบาปสำหรับเขาเท่านั้นเอง

ทีนี้ถามต่อว่าถ้าอยากจะทำอะไรให้กับประเทศตอนนี้
อยากทำอะไรเขาบอกว่าตอนนี้ผมทำมาหมดแล้ว
เหลืออย่างเดียวที่ผมอยากทำคือทดแทนคุณแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรแล้วก็ทดแทนให้พอนะ